ช่วงนี้ตลอดกิน

หาของอร่อยกันที่จังหวัดปฐุมธานี

เป็นอาหารจีนสูตรโบราณ

อยู่ในตลาดที่ขึ้นชื่อของบริเวณ

ติดตามเลยในช่วงของ ตลอดกิน ตลอดกิน
ดีแม็ค ไฮแลนเดอร์ รุ่นพิเศษ

ทุ่งนาแดนนี้ไม่มีความหมาย
สาบควายเห็นซากคันไถ

เล่นเอาใจเรา สะท้อน

มองเห็นทุ่งนาด้านหลังนี้

เที่ยว ที่ไหนเล่าที่นี่ครับทุ่งนามอนอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีนะครับคุณผู้ชมครับ
ทุ่งนาด้านหลังที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับคุณผู้ชมนั้นสามารถมาทำเวิร์กช็อปที่นี่ได้
ถ้ามากันเป็นกลุ่มมากันเยอะแล้วก็แค่ติดต่อสอบถามเข้ามาก่อน
ย้ำว่ามาเที่ยวชมฟรีนะจะบอกให้คุณผู้ชมครับ
และตลอดกินวันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปที่ตลาดระแหงร้อยปี
ร้านนี้รับรองอร่อยแน่นอนแฝงตัวอยู่ในตลาดแห่งตำนานที่นี่
ที่จังหวัดปฐุมธานีจะไปพร้อมกับรถคู่ใจของผมนะครับ

ระแหงร้อยปีที่จังหวัดปฐุมธานี
เดี๋ยวจะพาไปเจอกับร้านนี้แปรโภชนา
ร้านนี้เขาบอกว่าเปิดมานานหลายสิบปีแล้ว

สวัสดีครั บเจ้าของร้านนะครับเฮียแปรครับอยู่ต้อนรับเราในวันนี้ สวัสดีครับ

สำหรับอาหารวันนี้ที่จะให้เราได้ไปชิมกัน

ว่าการเปิดร้านอาหารของเราเนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไงฮะ
ประมาณ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด อะไรไม่เกินนั้น

ที่ขายกันมาเนี่ยสไตล์อาหารของเรา

มาทานอาหารร้านนี้แปรโภชนา
อย่างแรกที่ต้องสั่งพลาดไม่ได้คืออะไรฮะ
ผมเองก็ยังตัดสินใจ ตอบไม่ค่อยเต็มปาก

เพราะว่า คนที่สูงอายุหน่อยเขาไม่เอาเผ็ด

และต่อมาพอเขามีเด็กรุ่นหลังมาด้วย
สองสามคนเขาก็บอกอย่างนั้นขอแซ่บหน่อย

อย่างแรกที่ผมคิดว่าควรจะต้องลองทานกันก่อน

ข้างในคือตัวหมูทรงเครื่องที่มีผสมพวกพริกทงพริกไทยนะ
แต่ที่ทีเด็ดเลยก็คือผสมแห้วในนั้น

ต่อมาเอาใจวัยโจที่ชอบเผ็ด

พอเนื้อปลากายได้ที่เนี่ยคุณเอามือลูบ

นั่นคือเคล็ดลับในการทำตัวเนื้อปลามันนิ่ม

รสชาติมันเข้มข้นคือมันเผ็ดร้อนพอดีพอดี

เมนูต่อไปเดี๋ยวทานปลาช่อนแดดเดียวของที่นี่

คำว่าปลาช่อนให้มันดี

มันจะไม่มีกลิ่นโครนกลิ่นคาว
การทอดจะทำให้ปลานุ่มได้
มันต้องใช้น้ำมันร้อนแล้วน้ำมันค่อนข้างเยอะ
เดี๋ยวลองทานดูว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ

มันมีความหวานมันเค็มอยู่ในตัวมัน
ถือว่าเป็นเมนูที่รสชาติมหัศจรรย์มาก
อีกหนึ่งเมนูที่แบบว่าจีนจ๋าเลย

เดี๋ยวจะลองทานดูว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ

แล้วมันก็มีความเปรี้ยวอยู่แค่นิดเดียวเท่านั้นเอง

หรือว่าหลายคนคิดว่าถ้าล้างไม่สะอาด

แต่สำหรับที่นี่ไม่มีกลิ่นคาวเลย

แล้วก็เมนูต่อไปเด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดี
กุ้งปลาหมึกทอดกระเทียมพริกไทย
เดี๋ยวลองทานปลาหมึกไปก่อนนะครับ
โอ้โหหอมหวานมันเค็ม
มันกรอบในความสดของตัววัตถุดิบ
วัตถุดิบส่งตรงมาจากมหาชัย
เรามาหาเมนูที่มันเป็นน้ำ
จะได้สดให้มันคล่องคลอกันบ้างดีกว่า
นี่ต้มยำปลาช่อนน้ำใส
ไข่ปลาช่อน ใหญ่มาก

คุณผู้ชมครับคุ้มค่าในการมามากบอกเลยอร่อยอร่อยทุกเมนู
เชื่อว่าคุณผู้ชมดูแล้วอยากจะมาครับเฮียแปรครับ
สถานที่ที่ตั้งนี่ก็คืออยู่ที่ตลาดระแหงร้อยปี
ของอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปฐุมธานี
ซึ่งจะมีจุดสังเกตได้ก็ลานจอดรถหอสมุดพระเทพอยู่ด้านหลัง
แล้วก็เดินตามริมคลองมาประมาณสองร้อยเมตรก็ถึงร้าน
โทรศัพท์ทางหมายเลข
เปิดร้านอาหารตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงบ่ายสองโมงครึ่งทุกวัน
แน่นอนวันนี้ไม่ได้มามือเปล่านะ

นี่เลยมอบให้เลยนะครับ
สัปดาห์หน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนนั้น
ติดตามกันให้ได้นะครับในช่วงของตลอดกินกับรถคู่ใจของผม
น่าทานทุกเมนู

ต้องไปสิเพราะว่าที่นี่นะครับที่ตลาดระแหงแห่งนี้
อยากจะแนะนำให้ไปเที่ยวกันนะครับตลาดแห่งนี้เป็นตลาดโบราณ
แล้วมีความสะอาดมากอาหารอร่อยด้วย
ไม่ไกลจากกรุงเทพด้วยแล้วก็อาหารเขาสดมากจริง
มีเวลาก็แวะเวียนไปทานกันได้นะจ๊ะ